ช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะได้เริ่มเห็นวงการบันเทิง

ก็มีบางงานที่มีการทำได้บ้างแล้ว
อย่างล่าสุดคุณแม่เจนนี่บอกเลยว่า
ตั้งแต่แต่งงานมาเป็นคุณแม่มา
ไม่เคยได้รับงานในวงการบันเทิงเลยค่ะ

ล่าสุดขอแวบจ้ะทั้งแวบทั้งวาบเลย
วันย่องไปทำงานกันหน่อยค่ะ
นี่เป็นการทำงานครั้งแรกของเธอเลยนะคะ
นับตั้งแต่แต่งงานกันไปกับคุณมิกกี้
งานนี้แน่นอนว่าต้องปล่อยลูกสาวตัวน้อยน้องโนล่า
ฝากไว้กับคุณพ่อก่อนละกันนะคะ
ก็เลยได้เห็นโมเมนต์น่ารักแสนสดคู่พ่อลูกมาฝากแฟนแบบนี้ค่ะ

เราอยู่กันสองคนใช่ไหม เอาแค่ข้างหลังพอนะ เพราะพ่อมีงานเส้นเดียวหรอก One, two, three, โอ้ วันนี้อุ้ย
เนี่ยเขาฉลาดมากนะคุณผู้ชมหลายคลิปนะคะแบบว่า
เล่นคุณแม่ตลอดเนี่ยเออ เนี่ยอยู่กันสองคนพ่อลูกก็ไม่มีปัญหานะคะ สนุกสนานกันทั้งบ้านเลยนะคะเออส่วนคุณแม่เจนนี่ค่ะไปออกอีเวนต์แบบ New Normal
เจ้าตัวก็ไม่พลาดค่ะเก็บบรรยากาศความสนุกมา
ได้ชมกันแต่งานนี้คุณผู้ชมขาถึงจะ New Normal แต่ก็ไม่ธรรมดานะเพราะว่า
เจนี่เนี่ยไปเป็นแขกพิเศษเซอร์ไพรส์ให้กับว่าที่คู่จิ้นตอนนี้เป็นว่าที่เพราะว่าละครก็ยัง
ซึ่งก็เป็นอีเวนต์คู่งาน แรกของทั้งสอง ด้วยนะฮะ สอง นาที
เอาสิละครยังไม่ได้ออนนะมัดหัวใจยายสู้
คุณผู้ชมว่าเคมีความน่ารักของทั้งคู่จะปั้วลงตัวขนาดไหน แล้วน้องกลัฟเขาจะจำเสียงของพี่จี้ได้หรือเปล่าไปดูกันค่ะ เธอที่เคยเอาใจฉันเก่ง
ใช่ไหมที่บอกฉันเอง ว่าฉันน่ารักกว่าใคร เธอไม่รักเหมือนเดิมแล้วหรอ เธอไม่รักคนนี้แล้วหรอ หรือฉันทำอะไรผิดไป ฉันไม่น่ารักหรือเปล่าทำเธอขัดใจหรือเปล่าดูเธอไม่ค่อยจะ
ยิ้มไม่ค่อยสดใสมันเป็นเพราะฉันหรือเปล่า
ขอตอบว่า พี ซี ครับ พี ซี ครับ ง้อก็ทำไม่เป็นเท่าไหร เธอช่วยใบ้ให้ทีได้ไหม พร้อม
ทำให้เลย ตอบผิด ตอบผิดแต่บอกเลยว่าก็เสียอาการอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
ด้วยความเขินพี่เจนนี่นั่นแหละค่ะ
แต่ว่าเคมีของทั้งคู่หลายคนบอกก็ยังดึงดูดกันนะคะ

เครื่องจิ้นรอไว้ได้เลยนะคะแต่ขอเมาส์นิดนึง

เหมือนรู้ว่าจะต้องเล่นกับพระเอกรุ่นน้องอะไรอย่างนี้นะคะ
คือในเรื่องเนี่ยเจนนี่เล่นเป็นซุปเปอร์สตาร์
แล้วน้องกั๊บเล่นเป็นช่างแต่งหน้าที่เป็นผู้ชายจริง

เอาจริงนะละครไทยเราก็ไม่ค่อยได้เจอบทบาทพระเอกที่เป็นช่างแต่งหน้าเหมือนกันนะ
ลองดูนะคะรับรองว่าฟินจิ้นกระจายแน่นอนค่ะ